มาถึงข่าวนี้ที่ชวนคุยตั้งแต่ตอนต้นรายการ
การแอบแฝงขายบริการทางเพศ

ร้านนวด ร้านคาราโอเกะ อ่าฮะ
ร้านตัดผมก็ว่าแปลกแล้ว
แต่นี่คลินิกเสริมความงามครับคุณผู้ชมฮะ
คลินิกเสริมความงามจริง
ดูตรงไหนไม่ใช่คลินิกเสริมความงาม

นี่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย
บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
และกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

แล้วจากนั้นเข้าตรวจสอบคลินิกเสริมความงามอยู่แถวนวลจันทร์บึงกลุ่มกรุงเทพมหานคร นะครับ

เข้าห้องแล้วไปดูอย่างที่พี่บุ๊คบอกเป็นอย่างที่พี่บุ๊คบอกหรือเปล่า นะฮะ ค่ะ
ถ้าดูด้านนอกเหมือนห้องนวดปกติ

เป็นแบบว่ามุมอาบน้ำเล็กมุมอาบน้ำเล็ก
พี่เบิร์ตเวลาทำสปาไงเสร็จแล้วมันก็จะต้องมีโซนให้แบบเออ ได้ล้าง ตัวอ๋อนี่นี่นี่ แบบนี้

ถ้าอย่างนั้นอันนี้ก็เหมือนห้องนวดทั่วไป
แล้วเปิดไป แล้วเวลาน้ำแข็งไปในถังขยะมีแบบนี้ป่ะ
เมื่อกี้ถังขยะที่เปิดไปเห็นซองถุงยางอนามัย
ปกติไม่มีเต็มที่นะคุณผู้ชม
ในพวกร้านสปาหรือร้านนวดทำตัว
ในถังขยะก็จะมีกางเกงในที่เป็นกางเกงในแบบเหมือนกับกระดาษ

ครับเอานี่จับกลุ่มนางสาวมันทลิกาอายุสามสิบห้าปี
เจ้าของคลินิกในข้อหาร่วมกันเพื่อสนองความไคร่ของผู้อื่น
ร่วมกันเป็นธุระจัดหาเพื่อการค้าประเวณี
และข้อหาเป็นเจ้าของกิจการค้าประเวณี
และจากการตรวจสอบพบว่าข้างในเป็นอย่างที่พี่บุ๊คบอกเลย
ซอย ซอยฮะ ซอยเลยฮะ ซอยห้อง
ห้องซอยห้องซอยห้องซอยห้องซอยเลยนะฮะ

เป็นห้องซอยก็คือห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
แบ่งเป็นห้องย่อยเอางี้ละ

แบ่งเป็นห้องย่อยนะครับ
เพื่อการค้าประเวณีคุณผู้ชมนะครับ
คือดูออกแล้วเพราะหลักฐานมันทนโทษนะฮะ
ถุงยางอนามัยถ้าไปอยู่ในร้านคลินิกเสริมความงามจะใช้ทำอะไร

ตำรวจได้รับการร้องเรียนจากกันจอมพลัง
คือการจอมพลังก็ได้รับการร้องเรียนจากพลเมืองดีมาอีกที
บอกไปดูหน่อยซิคลินิกกับสปาแห่งนี้
มีการพาผู้หญิงมาลักลอบค้าบริการ

แล้วนัดหมายมามีเพศสัมพันธ์กันในคลินิกแห่งนี้
แล้วก็พนักงานของคลินิกใช้จังหวะนี้เลยร้องเรียนเลย
นี่หนูเป็นพนักงาน

แต่คลินิกเนี่ยจ่ายค่าจ้างหนูมานานแล้ว
หลายเดือนแล้วเป็นสิบคนเขาว่านะ
แล้วก็จริงทำไมก็เห็นมีพนักงานมามาทำงาน

เราตรวจสอบไปที่เว็บไซต์ตามคำบอกเล่า

มีการเปิดขายบริการหญิงสาว

แต่ละคนบอกชื่ออายุพื้นที่รับงานนะครับ
แม้กระทั่งฉีดวัคซีนกี่เข็มกี่เข็มแล้วก็บอก ค่ะ
นี่แหละครับที่สำคัญบอกราคาชัดเจน

มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลายพันบาท

นอกจากนั้นคือในนั้นเขาก็จะบอกเลยนะ

ความคุ้มค่าเท่าไหร่คือให้เป็นคะแนนนะคะ

อะไรแบบนี้ นั่นๆๆเห็นไหม อ๋ออ๋อฮะฮะ นี่ฮะมันเป็นแบบนี้นี่เอง

คลินิกก็คือนางสาวมันธลิกาบอกไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่มีการขายบริการทางเพศเด็ดขาดฉันก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเขาไปตกลงกับเด็กเองข้างบนหรือเปล่า
มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอครับท่านฮะ นะครับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอ
นะครับที่เขานวดกันอยู่ข้างบน ยืนยันว่าคลินิกไม่ได้เป็นสถานที่ขายบริการหรือค้าประเวณีนะฮะ
คุณผู้ชมครับคือตรวจครั้งนี้ไม่พบการค้ามนุษย์พบแต่การค้าประเวณี
จากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าเครือข่ายนี้ยังใช้คอนโดมิเนียมใกล้เคียงเนี่ย
เป็นสถานที่นัดพบระหว่างลูกค้ากับผู้ให้บริการอีกด้วยครับ